ไปดูเรื่องราวของคางคกกับแมวบ้างดีกว่า
ว่ากันว่าเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อและโชคลาภ

จะคลังแค่ไหนเด็ดอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับคางคกและแมว

ที่มาพร้อมกับความเชื่อและของขลัง

ที่จังหวัดตราดสาวพาส่องเลขเด็ด

เชื่อคางคกตัวนี้เนี่ยมาให้โชค
ไปกันที่บ้านเลขที่ หกสิบสามทับสามหมู่สองตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราด
คุณสมศักดิ์จินตกานนท์
เจ้าของบ้านมีอาชีพแก่ปูม้าขาย
โดยมีคุณอ้อยเพื่อนบ้านมารับจ้างแก่ปู
ในขณะที่คุณอ้อยกำลังนั่งแก่ปูม้าเพลิน
ก็มีลูกคางคกหนึ่งตัว
กระโดดวนเวียนไปมา
เลยตัดสินใจจับลูกคางคก
และใช้แป้งทาไปที่ท้องของคางคก

เห็นเลขชัดเจนเลยล่ะครับ
เพื่อนที่มาแก่ปูด้วยกัน
ต่างก็มาดูพร้อมตีเลขกันไปต่างนานาตามที่เห็น
คุณอ้อยเนี่ยยังบอกอีกด้วยว่า
ไม่เคยเจอลูกคางคกที่กระโดดเข้าหาใกล้
จึงมีความเชื่อว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะมาให้โชค
และไม่พลาดที่จะนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคต่อไป
ส่วนเรื่องนี้ตามความเชื่อโบราณ
เขาบอกว่าแมวเนี่ยมักจะให้โชคลาภ
อย่างแมวที่บ้านหลังนี้ให้ของดีกับเจ้าของบ้านจะเป็นอะไรตามไปดูกันครับ

สดสดเพิ่งหลุดออกมาเลยละมั้งเนี่ยเจ้าของบ้านหลังหนึ่งพบว่าแมว
เพศเมียที่เลี้ยงไว้เนี่ยลูกหลุดออกมา
เห็นเนี่ยไม่ใช่รกแมวแต่เป็นลูกกรอกแมวที่กำลังจะเป็นตัวหลุดออกมาจากแม่แมว
หรือเรียกภาษาบ้านก็คือการแทงลูกนั่นเอง
ซึ่งไม่ได้แท้งมาแค่ตัวเดียวนะครับแต่แท้งถึงสามตัว
เมื่อแท้งออกมาแล้วทางเจ้าของแมวก็ได้เก็บลูกกรอกแมวมาคลุกกับขมิ้น
แล้วนำไปตากแห้งเพื่อเก็บบูชาตามความเชื่อโบราณที่เชื่อว่าลูกกรอกแมวเป็นเครื่องรางกายสิทธิ์
ตามธรรมชาติที่หาได้ยากหากใครได้บูชาพกติดตัว
จะมีพุทธคุณทางด้านโชคลาภการทำมาค้าขายและการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
และมีอนุภาพพอกับกุมารทองเพียงแตกต่างจากการปลุกเสก
อีกทั้งมีราคาซื้อขายกันหลายบาทเลยทีเดียวเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล